อุดรธานีคุณผู้ชมนายคนนี้เนี่ยหลอนยานะ
คืออยากบวชพระใจในอยากบวชแต่เจ้าอาวาสไม่บวชให้

แต่พอติดยาไปแบบนี้แค้นใจอยู่แล้ว
ไปโดนหมากัดอีกทีนี้มันหลายเรื่องประเดประดังเข้ามา
หูแว่วมีคนกระซิบข้างหู
ชื่อปู่ดำนะบอกเฮ้ยเอง
เผาวัดเลยเผาวัดจริงเหรอ โอ้ยเรื่องเยอะ เอาเอามีคนมา
ว่างพึ่ง ปั้นน้ำไปปั้นน้ำไป โอ้ยสนน้ำของมี
หมดเลย เบิดเลย
เออเบิร์ตเลย ไม่ทันแล้ว
ก็ปู่ดำปู่ดำมากระซิบข้างหูบอกให้เผาวัดไง
สารโบสถ์วัดป่าภูย่านางครับบ้านนาโปร่ง
ทั้งพระกับชาวบ้านก็เอาสายยางมามาฉีดฉีดฉีด
ฉีดรอไปก่อนจนกระทั่งรถดับเพลิงมาถึงครับ อ่า
โอ้โหตั้งสามชั่วโมงกว่าจะคุมเพลิงไว้ได้
พอเพลิงสงบลงไปตรวจสอบเพราะว่าโบสถ์เสียหายทั้งหลังเลย
ลมอีก ยี่สิบห้าตัวก็เสียหายไปด้วย ค่ะ
เครื่องใช้อื่นองค์พระประธานก็เสียหาย
มูลค่าเนี่ยมูลค่าความเสียหายน่าจะล้านสองนะ
คนก่อเหตุคือนายปฏิวัติชื่อเล่นชื่อยาก
ชื่อเล่นชื่อยากอายุยี่สิบสี่ปี
หลังก่อเหตุเจ้าตัวไปไหนอะเดินเดินลัดเลาะป่ายางพาราไป
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ โอ้โห

ภาพยากนี่ก็เมายามา

สารภาพไปว่าที่ทำไปเพราะว่าปู่ดำ

ปู่ดำเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของวัดกระซิบผม
บอกให้ผมเนี่ยไปเผา ให้ไปเผาวัดซะ
เนื่องจากว่าไม่พอใจที่วัดเอาเงินไปสร้างโบสถ์แทนที่จะนำไปสร้างฝ่ายน้ำล้น
ส่วนตัวเนี่ยผมเองอยากจะบวชนะก็ไปขอพระ
หลวงพ่อบวชให้ผมหน่อยแต่ไม่มีใครในวัดบวชให้เลย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดครับผู้ใหญ่สาคอนบอกว่า
ตั้งแต่เรียนจบป หก ก็เร่ร่อนหากินคนเดียว
เพราะแม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่พ่อก็ติดยาอีกคือค่ะ
ครอบครัวก็ไม่ได้อบอุ่นนะคุณผู้ชม

คนหนึ่งอยู่บ้านคนหนึ่งอยู่ทุ่งนา
แล้วพากันหาเช้ากินข้ามประทังชีวิต

จนยากเนี่ยเลือกทางผิด

เสพยาจนหลอนแล้วก็คลั่งก่อเหตุแบบนี้
ในส่วนของทางคดีครับตำรวจแจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์

ส่วนข้อหาเสพยาเนี่ยอยู่ระหว่างรอผลตรวจร่างกายก่อน

ก็เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปครับ